คุณผู้ชมคะพบตัวแล้วนะคะชายที่หายเข้าไปในป่าภูพานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ก็ออกตามหากันต่อเนื่องนะคะเจ็ดวันค่ะวันนี้เจอตัวแล้วค่ะนายคำพันธ์การจักรอายุห้าสิบปีนะคะ
เขาช่วยกันออกตามหาตั้งแต่สามพฤศจิกายนวันนี้ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ใช้โดรนตรวจจับความร้อนแล้วก็เข้าไปเป็นปฏิบัติการภารกิจในการค้นหาช่วยเหลือ
กู้ภัยหลายพื้นที่หลายหน่วยเลยค่ะมาช่วยกันนะคะสแกนพื้นที่ค้นหาทางอากาศแล้วก็มีภาคพื้นดินเดินกันเข้าไปไปเจอสิ่งของของผู้สูญหายแล้วก็ตอนเที่ยงเจอตัวนะคะอยู่ในป่าลึกเข้าไปประมาณห้ากิโลสภาพคืออิดโรยค่ะแต่ยังรู้ตัวดีค่ะขาขวาท่อนล่างหักผิดรูป ก็รีบปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็ลำเลียงออกจากป่าระยะทางกว่าห้ากิโลเนี่ยค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะก็ทุลักทุเลนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จนะคะแพทย์ก็รับตัวไปดูแลต่อนะคะเจ็ดวันค่ะ เจ็ดวันนะ